ตามความคืบหน้ากรณีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหน่อยนะคะ
กรณีที่ว่าที่คุณพ่อขับรถกระบะมา
แล้วก็จอดข้างทางจะแวะซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ภรรยาท้องแก่
แต่ปรากฏว่ามีรถกระบะแต่งซิ่งอีกคันหนึ่งของวัยรุ่น
วัยสิบหกปีที่ขับรถมาค่ะพุ่งเข้าชน
เหตุการณ์นี้ทำให้ทางด้านว่าที่คุณพ่อเสียชีวิต
แต่ทีนี้มันก็มีเรื่องของการเยียวยาการมางานศพ
เนี่ยนะคะเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาช่วง ห้า ทุ่ม
จุดที่เกิดเหตุคือบริเวณถนนศรีหบุรานุกิจขาออก
อยู่ใกล้กับวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี
โดยที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะก็ไปพบกระบะสีขาวแต่งซิ่งไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน
สภาพนี่คือพังยับเลยนะคะแล้วรถกระบะเนี่ยก็ปีนขึ้นทางเท้า
ไปพุ่งชนเสาไฟฟ้าหักแล้วก็ร้านอาหารตามสั่งก็ได้รับความเสียหายด้วย
คนขับกระบะสีขาวแต่งซิ่งคันนี้เนี่ยเป็นเยาวชนชายอายุ สิบหก ปี
ได้รับบาดเจ็บอยู่นะคะใกล้ใกล้กันก็พบกระบะสีเขียวอีกคันนึง
ด้านข้างเนี่ยพังทั้งแถบเลยแล้วก็พบศพของนายสุริยาโคกสมบัติ
อายุ สามสิบเอ็ด ปี เสียชีวิตขณะที่จอดรถแวะซื้อก๋วยเตี๋ยว
จะนำไปฝากให้ภรรยาท้องแก่ใกล้คลอดแล้ว แปด เดือนแล้วนะคะ
โดยน้องชายของผู้เสียชีวิตคือนายธีรพัฒน์โคกสมบัติ
ก็ได้เล่าให้ฟังว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยทั้งตัวเขาแล้วก็พี่ชายเนี่ยนะคะ
ก็กลับมาจากเตะบอลก่อนจะขับมาจอดรถตรงร้านตรงนี้
เพื่อซื้อก๋วยเตี๋ยว ไปให้กับให้พี่พี่ชายเนี่ยจะซื้อก๋วยเตี๋ยว
ไปให้กับภรรยาท้องแก่ แล้วพี่ชายก็บอกน้องชายบอกว่าให้รออยู่ในรถนะ ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยพี่ชายกำลังเดินไปที่ร้านแล้วมีรถกระบะแต่งซิ่งอะค่ะ
พุ่งมาชนพุ่งมาชนรถพุ่งมาชนพี่ชายที่อยู่ด้านนอก
แล้วก็ไปชนกับเสาไฟพี่ชายเนี่ยเสียชีวิตทันทีนะคะ
หลังจากเกิดเหตุน้องชายของผู้ตายก็ได้ถาม
วัยรุ่นวัย สิบหก ปีที่ขับรถกระบะแต่งซิ่งน่ะก็คือนายรัชชานนท์เนี่ยนะคะ
โดยวัยรุ่นวัย สิบหก ปีเนี่ยอ้างว่าถูกรถมอเตอร์ไซค์ตัดหน้า
ก็เลยต้องหักหลบหลังจากเกิดเหตุเนี่ยตำรวจก็มาบอกด้วยนะ
ว่าเดี๋ยวคู่กรณีจะช่วยเหลือเยียวยา สามพัน บาทเป็นค่าขนศพกลับบ้าน
ซึ่งทางครอบครัวก็มองว่ามันเทียบไม่ได้กับชีวิตคน
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางพ่อของผู้ตายก็คือนายสมบัติ
นายสมศักดิ์โคกสมบัติบอกว่าต้องการแก้ข่าวนะ
ข่าวที่เสนอไปก่อนหน้าว่าทางครอบครัวรับเงินจากครอบครัวผู้กระทำผิด
จำนวน สามพัน บาท ความจริงคือทางครอบครัวผู้ตายเนี่ย
ยังไม่ได้เงินช่วยเหลือเลยแม้แต่บาทเดียว
ซึ่งตอนนี้พ่อผู้ตายก็ไม่รู้ด้วยว่าหลานที่กำลังจะเกิดมาเนี่ย
จะมีอนาคตเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ
ส่วนศพของนายสุริยาผู้เสียชีวิตก็จะนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดจวน
ที่ตำบลท่าฉนวนอำเภอมโนรมจังหวัดชายนาฏ
คือเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีพิธีชาปนกิจนะคะ
แล้วก็เมื่อคืนวันพระรหัสสบดีที่ผ่านมาเนี่ย
ครอบครัวของวัยรุ่นก็ได้เดินทางมาขอขมาศพ
แต่ก็ไม่ได้ไปกราบไหว้ศพนะคะเพราะว่านับถือศาสนาอิสลาม
แล้วพ่อของวัยรุ่นที่ก่อเหตุก็บอกกับครอบครัวผู้ตาย
บอกว่าขอโทษด้วยที่ช่วงเวลาที่ผ่านมา
ตั้งแต่เกิดเหตุ ยี่สิบสาม ตุลาคมไม่ได้ติดต่อมาเลย
แล้วก็ไม่ได้มาร่วมงานศพตั้งแต่วันแรก
เพราะว่าทางตำรวจให้เบอร์ติดต่อมาผิด
ส่วนในวันเกิดเหตุตัวคุณพ่อไม่อยู่บ้าน
แล้วพ่อก็ได้เล่าให้ฟังว่าลูกชายเนี่ยขโมยรถขับออกมาซื้อของกิน
แต่ด้วยความคึกขนองก็เลยเหยียบคันเร่งเร็วมาก
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุก็ควบคุมรถไม่ได้

ซึ่งพ่อผู้เสียชีวิตก็บอกด้วยว่าเรามาคุยกันมาขอขมาลาโทษกัน
ไม่ได้มีใครจะมาทำร้ายใครผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูก
ไม่ได้ปิดกั้นถ้าเกิดว่าทางครอบครัวของวัยรุ่นวัยสิบหกปีเนี่ย
มาขอขมาด้วยความจริงใจแล้วก็จะไม่คุยกันเรื่องคดีความ
เพราะว่าตอนนี้ครอบครัวก็ได้สูญเสียเสาหลักไปแล้ว
เงินที่จะมาช่วยทำบุญขอบคุณมากแต่ก็ขอปฏิเสธที่จะรับไว้นะคะ
ฟังเสียงคุณพ่อหน่อยค่ะ คืออนุญาตให้มาคุยใน ในเรื่องราวเฉพาะแค่ขอมาขอขมาศพหรือมาเคารพศพ แต่ไม่มีการไม่มีคุยกันเรื่อง คดีความอะไร
ต่างๆไม่มีนะครับ คือคดีความหรืออะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวไปให้จบพิธีทางศาสนาแล้วค่อย ไปคุยกันเป็นทางการจริงจังนะครับ ต่อที่ร้อยเวรอะไร
เรารู้ว่าความสูญเสียมันก็เอากลับคืนมาไม่ได้
เราก็อยากขอนั่นแหละอยากขอความจริงใจเนาะว่าเออจะช่วยกันได้แค่ไหน
ในเมื่อเมื่อความสูญเสียมันเกิดขึ้นเนี่ย
คุณจะเยียวยาหรือ ดูแลพวกเราอย่างไรแค่นั้นเองครับ
เป็นภรรยาผู้เสียชีวิตนะคะก็บอกว่าตอนนี้เสียใจมาก
ยังทำอะไรไม่ถูกยังทำใจไม่ได้ที่ต้องมาสูญเสียสามี
แล้วก็เป็นพ่อของลูกสาวที่อยู่ในท้อง
ซึ่งเธอก็มีกำหนดคลอด สิบเจ็ด ธันวาคมนี้แล้วนะคะ
หลาย ๆ เรื่องที่วางแผนเอาไว้ก็วาดฝันด้วยกันว่าจะสร้างอนาคตพร้อมด้วยพร้อมกัน
ตอนนี้มันพังสลายไปหมดแล้วกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
แล้วก็อยากที่จะขอความเป็นธรรมให้กับสามี
อยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีนี้ให้ถึงที่สุดนะคะ